กันที่ควันหลงฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้นะคะที่ชลบุรีค่ะ
ชนะบุรีรำจ่าฝูงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ซึ่งโคชเตี้ยก็ออกมาชื่นชมนักเตะคนใหม่ของทีม
ลงเป็นตัวจริงทันทีค่ะแล้วก็เกือบจะยิงได้ด้วยนะคะ
ในนาทีที่สิบสองเปิดบ้านชนะจ่าฝูงบุรีรัมย์หนึ่งประตูต่อศูนย์

หลังเกมค่ะโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะคะ
กุญซือของทีมฉลามชนก็กล่าวแบบยียวนตามสไตล์นะคะว่า
เป็นสามคะแนนที่ธรรมดาค่ะซึ่งไม่ว่าจะชนะใครก็ได้สามคะแนนเหมือนกัน
เพียงแต่ว่ามันทำให้เกมในไทยลีกสนุกมากขึ้น
และบังเอิญว่าเกมนี้ได้สามคะแนนจากทีมบุรีรัมย์นะคะ
แต่สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือนักเตะชลบุรีเล่นด้วยความกระหาย
แม้จะดูเป็นรองบุรีรำค่ะแต่ก็ขอให้สู้เต็มที่เอาไว้ก่อน
ซึ่งโคชเตี้ยก็ชมรีซอร์ด้วยนะคะว่า
เป็นคนที่เข้ามาเติมพลังให้กับทีมค่ะ
พูดถึงรีซอร์เมื่อสักครู่ครับรีซอร์วันนี้ man of the match ด้วย ใครให้มัน แมตช์คอม ฮะเป็นไง เออฮะ
บ้างครับคอมเมนต์นิดนึงครับ ก็ยินดีกับเขาอะเขาเป็นนักบอลที่ character ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ที่คนใช้
กี่ปีวะเนี่ยนะเล่นตัวจริงที่นี่ยังวิ่งสบายนี่มันยังวิ่งอยู่นะนะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องชมเขาแหละ
มีหลายทีมจากต่างประเทศสนใจนักเตะสาวไทยนะคะหลังจากทำผลงานเข้าตาในศึกฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสค่ะ
ก่อนที่จะมาลงเอยที่ธนีการแดงดาศูนย์หน้าและก็นัฐการชินวงศ์นะคะกองหลัง
ซึ่งได้เซ็นสัญญากับยูนนานเหินจุ้นเปยเหลียน เอฟ ซี ทีมในลีกรองของจีนในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง
นะคะก็จะเดินทางในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งมาดามแป้งก็บอกนะคะว่าตอนนี้ค่ะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว
แต่ว่าก็ยังติดต่อกับน้องๆเสมอนะคะแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องสัญญาต่างๆให้เห็นว่าเหมาะสมดีอยู่ค่ะ
ด้านธนีการที่เคยเล่นในศึกดิวิชั่นสองของสวีเดนกับทีมออสเตอร์ซุนส์นะคะ
ก็ออกมาเปิดเผยว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะได้เล่นในต่างประเทศอีกครั้งนะคะ
ซึ่งณตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาเรื่องของภาษาเพราะว่ามีล่ามไปด้วยค่ะ
ขณะที่นัฐกาลก็บอกนะคะว่าดีใจที่มีคนเห็นถึงความสามารถ
ซึ่งเธอเองจะพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ให้ได้
เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้มามาต่อยอดกับตัวเองแล้วก็ทีมชาติไทยต่อไปด้วยค่ะ